ส่วนเรื่องของแปลกก็มีมาฝากกัน
งูสีฟ้าปลาไหลสีเผือกตะภาพสีทอง

วันนี้ไปดูปลาไหลตัวหนึ่งสีแปลกเหมือนกันค่ะ
นี่ค่ะ ปลาไหลสีแปลก อะไรอะ

แยกออกมาแล้วแล้วก็เทียบกับปลาไหลตัวอื่นแล้วเนี่ย
เห็นไหมสีว่ามันแตกต่างจริง
สีเหลืองสีทองเราเคยเจอมาสีเผือกเคยเห็น

เฮ้ย ถ้าไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เป็นไหลมัทฉะ มัทฉะกรีนที โอ้โฮ

ไม่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวปลาไหลมันสามารถเปลี่ยนสีได้เหรอ

ของดีเดชอุดมมีไผ่เคยเห็นบ่

ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์สิคะว่าไม่เคยเห็นเลย
บางคนไม่คิดอะไรมากยกมือไหว้สาธุเก้าเก้าคูณสิบเอ็ดไปอีก โอ้ยเดี๋ยว

ก็เรื่อย ถูกต้องตามนั้นเลยนี่เลยคุณผู้ชม

เผื่อมันเป็นของดี มันเป็นสัตว์แปลกสัตว์นำโชคนะอืม
บาง คนถามซื้อขายยังครับพี่เออ
บอกยังของดีตัวนี้ยังไม่ขายนะจ๊ะ

ไม่ก็ไปปล่อยนะเอาบุญเอากุศลน่าจะได้เป็นสิริมงคล
หรือว่าบางคนอาจจะมองว่าเลี้ยงเอาไว้ละกันมันแปลกดี
คนอื่นอยากดูจะได้มาดูก็ว่ากันไปเป็นของดีเมืองเดชอุดมว่า
จังซาน โอ้โหปลาไหลเขียวนี่ถ้ามันอยู่ในน้ำกะทินี่ลอดช่องเลยนะเนี่ย ใส่น้ำ

จดทุกอย่างเลยเหรอคะ เป็นความรู้